ตั้งใจหรือนอนน้อยกันแน่
ถึงได้สะดุดเป็นลมล้มพับในการถวายพระทหารเช้า
แก่ท่านเจ้าอาวาสวัด ดังที่เห็นในคลิปกันไปบ้างแล้ว และเดี๋ยวให้ดูคลิปกันต่อนะฮะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าเรื่องนี้นะครับมีการแสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียลมากเลย
ทีมข่าวของเราก็ติดตามความคืบหน้าให้ได้ทราบกัน
ดูคลิปกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
ตายตายตายตายตายตาย กระโดดนม

เอาหลวงตาไปหาหมอ ค่ะเอาไปเลยค่ะ ญาติโยมอยู่เต็มศาลาอยู่เลยค่ะบ่เป็นหยังมื้อนี้ญาติโยมเฮาอยู่เต็มศาลาอยู่ค่ะ
โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะอุบัติเหตุหรือความตั้งใจ

คือคนที่ดูคลิปนี้เขาวิพากษ์วิจารณ์คลิปนี้หนักมากเลยนะครับ
เจ๊บัวบานสาวประเภทสองที่สวมชุดผ้าไหมสีเหลืองสวยงามถือสำหรับอาหาร
จะไปถวายให้แก่พระประเสริฐฐานุตโรท่านเจ้าอาวาสวัดเจริญวาบรี
ที่ตำบลโนนพยอมอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น
แล้วอยู่สะดุดเทถาดเทกระจาดแล้วตัวเองก็นี่ล้มแบบนี้
มันมีสองจังหวะนะพอหลังจากเทกระจาดไปแล้วเนี่ย
คือเจ๊บัวบานก็ลุกขึ้นแล้วหลังจากนั้นก็เอามือแบบ

แล้วก็เนี่ยเหมือนกับแบบจะเป็นลมแล้วก็มาอีกช็อตนึงค่ะ
นี่ฮะเป็นเหตุการณ์นะฮะที่เขามีการแชร์กันในโลกโซเชียล
ญาติโยมก็รีบพาท่านเจ้าอาวาสไปล้างตา
เพราะว่านี่แกงมันกระเด็น

แม้ว่าท่านใส่แว่นอยู่ก็ตามนะฮะ
แล้วก็ไปล้างตัวไปทำความสะอาดนะครับ
ส่วนเจ๊บัวบานก็บอกว่าสะดุดผีผลักนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าของวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคม

พระสงฆ์ก็กำลังเตรียมจะฉันอาหารเช้านะฮะ

คุณดูจังหวะนี้มีอะไรให้สะดุดบ้างนะฮะ

ก็คือพระประเสริฐฐานุตโรอายุหกสิบสองปี
เดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข์ที่สพชนบท
บอกว่าถูกเจ๊บัวบานซึ่งเป็นชาวบ้านโนนพยอม
ทำร้ายใช้แบบนี้เลยนะแจ้งความว่าถูกทำร้ายเลยนะ
ด้วยการใช้ถาดอาหารเทราดใส่ร่างกาย
ต้นเหตุท่านเจ้าอาวาสก็บอกแบบนี้
มันเกิดขึ้นมาจากเจ๊บัวบานไม่พอใจ
ที่อัตมาขายโรงเย็นที่ชำรุด
แล้วก็ขายถ้วยชามที่ใช้งานไม่ได้เพราะว่าถูกน้ำท่วม
ขายไปเมื่อสองอาทิตย์ก่อนในราคาหกร้อยบาท
โดยที่เจ๊บัวบานบอกว่า
อาตมาไม่ได้บอกคณะกรรมการของวัดและหมู่บ้าน
และยังกล่าวหาว่าอัตมาวางตัวไม่เหมาะสม
ประกาศให้ชาวบ้านมาขับไล่อาตมา
เจ้าวาดบอกอีกนะฮะว่าหลังถูกแกงราด
นี่หลายคนไปเขียนไว้พาดหัวบอกว่า
เจ้าอาวาสถูกแกล้งถูกแกล้งเนี่ยฮะถูกแกล้งจริง
หลังจากแกงราดก็มีอาการปวดแสบปวดร้อน

แล้วก็มีแผลว่าถูกสำรับซึ่งเป็นจานชามนี้นะคุณนะ
แทกที่ใบหน้าถูกแว่นตาตาบวม

เรื่องที่เกิดขึ้นอัตมาไม่ยอมความ
แม้เจ๊บัวบานจะมาขอโทษก็ตามนะฮะเพราะถือว่าโยมเจ๊บัวบานเนี่ยมีเจตนาทำร้ายร่างกายอาตมา อาตมายืนยันจะให้ดำเนินคดีตามกฎหมายแต่ถ้าจะ
ให้ยกโทษให้เมื่อวานนักข่าวของเราไปถามเลย หลวงพ่อหลวงพ่อถ้าเจ๊บัวบานมาเนี่ยบอกว่าจะแต่งขันห้า ค่ะ
แต่งขันแปดมาขอขมาลาโทษหลวงพ่อจะยังไง

เอาเงินมาทำขวัญสามล้านบาท

เพราะทำให้อัตมาอับอาย
ฟังท่านเจ้าอาวาสให้สัมภาษณ์กับนักข่าวไทยรัฐทีวี
ส่วนเจ๊บัวบานนักข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปเปิดใจกับเจ๊เหมือนกันนะฮะ
เจ๊มีอะไรหรือเปล่า
ตกลงเจ๊เนี่ยสะดุดเจ๊เป็นลมหรือเจ๊นอนน้อย
เจ๊ยืนยันว่าเจ๊นอนน้อยพักผ่อนน้อยจริง
ส่วนปัญหาเรื่องโรงเย็นและความไม่พอใจต่าง

ไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์สะดุด

คืนก่อนที่จะมาทำบุญตอนเช้าเนี่ย

แล้วก็เจ๊มาทำบุญใส่บาทถวายอาหาร

เป็นโยมอุปถาคมาหลายปีด้วยความตั้งใจ
แต่ช่วงหลังก็เกิดความกังขาในพฤติกรรมของเจ้าอาวาส
โดยเฉพาะเรื่องที่นำทรัพย์สินที่ญาติโยมเอามาบริจาคไปขาย

รวมถึงคนในชุมชนส่วนใหญ่ก็เป็นญาติกันทั้งนั้น
ฟังเสียงเจ๊บัวบานแล้วกันนะฮะ ต่างๆมากมากมายๆได้หลายปีแล้วด้วยค่ะนานแล้วนะคือถึงแบบว่าจนเราก็พูดไอ้กูไปทำบุญนี่กูได้บุญหรือเปล่า ถูกไหมคะ กูไปทำบุญนี่กูได้บุญหรือเปล่าถ้าพระลักษณะอย่างนี้
แต่ว่าเราก็ต้องไปทำบุญทุกวันอยู่แล้ว

ดิฉันเป็นแม่ออกคำนะคะ ภาษาอีสานนะคะ อาตมานี่มีโรคไขมันประจำตัวไขมันโรคไขมันอุดตันเส้นเลือดประจำ
นี่คือบ่ได้บ่อยากให้เครียด มันแต่แต่บ่มีเรื่องมัน
คือท่านเจ้าอาวาสก็บอกว่าอัตมาเป็นโรคประจำตัวเหมือนกัน
พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อัตมาก็เครียด

ส่วนสามล้านเนี่ยอาตมาก็บอก
เจ๊บัวบานเอามาถึงจะยกโทษให้

ทีนี้ทางด้านของตำรวจสพชนบทนะ

เจ๊บัวบานไปพบพนักงานสอบสวน

เจ้าอาวาสได้แจ้งความให้ดำเนินคดีกับเจ๊บัวบาน

แล้วก็เรียกตัวเจ๊บัวบานมาสอบสวนแล้วเช่นกัน
จากนี้จะต้องดูพวกบาดแผลใบรับรองแพทย์

และต้องดูเจตนาที่สำคัญคือ
เจตนาของเจ๊บัวบานด้วยว่า
จงใจทำร้ายร่างกายจริงหรือไม่
คือตั้งใจเทหรือสะดุดเท

มันจะไปดูจากไหนได้บ้าง

ก่อนจะทำบุญเจ๊บัวบานมีการไลฟ์ขายของใช่ไหม

ทีนี้คุณผู้ชมดิฉันเข้าไปดูไลฟ์ของเจ๊บัวบาน
ซึ่งเจ๊บัวบาน มีการพูด ถึงช็อต นี้ด้วยรบกวนทุกๆท่านนะคะ
แต่ตอนนี้บางคนบอกว่า ขอเข้าไปดูใน เฟซบุ๊กเจ๊บัว บานก่อน รบกวนทุกท่านนะ คะ
ไม่ทันแล้วจ้ะไลฟ์นี้ลบไปแล้ว

แต่ที่ไวกว่านั้นคือมีคนเขาเซฟคลิปเอาไว้ได้
ชาวเน็ตเขาไว ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะ
ไลฟ์ตอน นี้ เอ๊ะมันจะ เกี่ยวไหม จะ สึกหรือ ไม่สึก
กับการที่ยกสำรับไปถวายพระเอาฟังค่ะ

รบกวนทุกๆท่านนะคะ รบกวนทุกๆท่านนะคะ
ที่จะ นะคะที่จะ ไปช่วยกันนะคะไปช่วยกันนะคะ
ไปด้วยกันที่วัดนะคะโหฮิ้วโหฮิ้วเลยค่ะ

ถ้าไม่สึกก็ไปอยู่ที่อื่น
บ่ยากดอกโอพักอันกูเป็นผู้ยกพระเข่าสุมืออยู่อี
มึงกลัวบ้าเก่าความหัวก็ได้มันบ้าสีกันนั่น

ใช่ค่ะก็คือเจ๊บัวบานบอกแหละ
ว่าเป็นคนยกสำหรับอาหารถวายพระทุกวัน
แล้วเมื่อกี้ที่บอกไงคือเอาสำหรับข้าวสาดใส่หน้าก็ได้

คือเจ๊บัวบานเชิญชวน
เชิญชวนญาติโยมให้ไปที่วัดในวันจันทร์
ถ้าตีความเอาก็คือเชิญชวนให้ไปที่วัดวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม

ก็นี่เมื่อกี้ไงที่บอกว่าให้ไปโหฮิโหฮิ้วก็ได้
ไปไล่นะฮะให้ศึกหรือไม่ศึกหรือย้ายไปอยู่วัดอื่นนะครับ
นี่น่าจะเป็นคลิปก่อนวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม
ใช่เพราะ ฉะนั้นคลิป นี้เนี่ ยจะเป็นหลักฐานได้ไหมดิฉันไม่รู้ จะเรียก ร้องความเป็นธรรมยังไง นะคะ
อันนี้ตำรวจก็คงจะเอาไปพิจารณาแน่นอนนะคะ
ว่ามันเห็นเจตนาของเจ๊บัวบานหรือเปล่า
ทีนี้บรรยากาศที่วัดเจริญวารีที่อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นเนี่ยค่ะคุณผู้ชม

ที่เขาเรียกกันพ่อออกแม่ออกคือคนแก่ที่ไปวัดบ่อย

ขึ้นไปที่กุฏิของท่านเจ้าอาวาส
ไปสอบถามท่านเจ้าอาวาสอาการบาดเจ็บเป็นยังไงบ้าง
แล้วก็ไปให้กำลังใจเจ้าอาวาสเนี่ยค่ะเห็นไหมญาติโยมมากันเยอะเลย
ท่านเจ้าอาวาสบอกแบบนี้ก็พูดถึงเรื่องเงินสามล้านบาทน่ะ
บอกว่าถ้าเกิดว่าเจ๊บัวบันจะมาขอคำมาให้เอาเงินสามล้าน
เป็นค่าทำขวัญแล้วจะยกโทษให้ใช่ไหมทีนี้เราไปถามอีกรอบนึง
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าโอ๊ยตอนนั้นน่ะคือโมโหแหละโมโหที่โดนกระทำ
ก็ถ้าเกิดว่าจะมาขอขมาก็คงไม่ติดใจนะ
แต่ส่วนของโทษตามกฎหมายอันนี้ก็ต้องว่าไปตามกระบวนการ
อันนี้เดี๋ยวไปฟังเสียงท่านเจ้าอาวาสอีกรอบนึงแล้วกันค่ะ ครับ เรื่องเงินสามล้านที่ว่าถ้าไม่มีเงินสามล้านไม่ต้องมาขอ
เข้ามาตอนนี้หลวงตายังยืนยันคำเดิมอยู่หรือเปล่าครับ บ่ก็จะได้ดอก พูดไปพอว่าโมโหซื่อๆในบ้านมันโหอยู่ยังเพี้ยวอยู่หรอก ครับแล้วแล้วที่ผ่านมาเคยมีปัญหาอะไรกับคนนี้มาก่อนหรือเปล่าครับ ไม่เคยมีมาก่อนเลย เห็นบอกว่าญาติเป็นญาติกันนามสกุลเดียวกันจริงหรือเปล่าครับ อ่าแล้วเวลานี้อ่า จริง
คนที่ก่อเหตุแต่งขันห้ามาขอขมาหรือยังครับ ยัง เออเราต้องรอดูนะ
ว่าเจ๊บัวบานเนี่ยจะแต่งขันห้าขันแปดเนี่ย
ขอขมาวันนี้เลยหรือเปล่าทีมข่าวของเราก็ปักหลักอยู่ที่วัดเนี่ยนะฮะ
ยกโทษให้ ใช่ค่ะแล้วคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเขาก็บอกนะ
บอกว่าคือเห็นเจ๊บัวบานไลฟ์สดมาใช่ไหมเชิญชวนชาวบ้านมาทำบุญ

ก็แค่หยิบมือถือมาถ่ายเอาไว้
เผื่อจะมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นจริง

เสียงของคนถ่ายคลิปที่พูดไปด้วยและถ่ายไปด้วย

ใช่ค่ะดูเหมือนกับเตรียมกันรู้กัน นะฮะ
เรื่องนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไป
ภาคจบจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะจริงก็เป็นญาติกันทั้งนั้นเลย

เรื่องของวัดกับชุมชนวัดกับญาติโยมเป็นสิ่งละเอียดอ่อนเป็นสิ่งสำคัญ
ผู้ใหญ่บ้านตอนนี้ท่านกุมขมับอยู่เหมือนกัน

นี่ขนาดเราไม่ได้อยู่ในพื้นที่เราดูข่าวนี้ก็ยังปวดหัวตามเลยนะคะ